โดยเฉพาะข่าวความรุนแรง
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ซึ่งจริงเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์แล้วนะครับ
กรณีของภรรยาหลวงแล้วก็กิ๊กของสามี
ภาพที่เห็นนี้นะครับก็คือภาพของนางจิราวัลอายุ สามสิบเก้า ปีแม่ม่ายสาว
ก็ได้รับบาดเจ็บจนทางกู้ภัยต้องเข้าไปช่วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนเข้าไปช่วยเนี่ยอาการก็หนักแล้วเหมือนกันนะครับ
อาการหนักฮะเธอก็เปลือยกายแล้วก็ถูกผ้าห่มคลุมไว้แบบนี้นะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพื่อรักษาตัวตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้ครับลูกสาวของนางจีราวัลนะครับ
ก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับบอกว่านางจิราวัล
ถูกนางแข้งอายุห้าสิบหกปีซึ่งเป็นภรรยาหลวงของนายภัยบูล
และนายภัยบูลคือคนที่มาติดพันธุ์แม่ของเธอ
แข้งมาทำร้ายร่างกายแม่ของเธอในรีสอร์ทแห่งนี้
ด้วยการใช้นี่ครับด้ามไม้กวาดขออภัยคุณผู้ชม
แทงเข้าที่อวัยวะเพศแม่ของเธอ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
เพราะว่าอวัยวเพศมีบาดแผลร่างกายมีอาการบวมช้ำนะครับ
ล่าสุดนะฮะมาถึงเมื่อวานช่วงประมาณสองทุ่มครึ่ง
ปรากฏว่านางจีราวัลที่รับการรักษาตัวมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
มาเดือนกับอีกสามวันแล้วนะคุณเสียชีวิต

บรรดายาดก็ได้เดินทางมาที่ห้องเก็บศพ

เพื่อจะต้องส่งศพไปให้แพทย์ชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
เนื่องจากญาติยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
โดยเฉพาะเรื่องของผลการตรวจอวัยวะเพศนะครับ
ลูกสาวของนางจิราวัลผู้เสียชีวิตบอกว่า
คือตัวเธอเองแล้วก็ญาติยังติดใจว่า
อวัยวะภายในช่องคลอดของแม่มีสภาพเป็นอย่างไร

กลุ่มผู้ก่อเหตุคือกลุ่มของนางแข้งออกมายืนยัน
บอกว่าตอนที่เข้าไปตามผัวที่รีสอร์ท
แล้วก็ไปเจอนางจีราวัลผู้ตายเนี่ย
พวกเธอไม่ได้เข้าไปทำร้ายนางจิราวัล
ไม่ได้ใช้ด้ามไม้หรือว่าด้ามไม้กวาด

แทงเข้าไปที่อวัยวะเพศของนางจีราวัลแต่อย่างใดนะครับ
แต่ทีนี้ทางลูกสาวของผู้ตายแล้วก็ญาติบอกว่า
ถ้าผลชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นออกมา ว่าอย่างไร

แต่ตอนนี้ขอให้มีการชนะสูตรพลิกศพกันก่อน

และขอให้นำศพผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวศด้วยนะฮะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับ
เรื่องของคดีตำรวจสพพระ
เปิดเผยนะครับว่าผลตรวจเบื้องต้นของแพทย์
ก่อนที่นางจีราวัลจะเสียชีวิตออกมาแล้ว
แต่ตำรวจบอกแบบนี้คุณผู้สื่อข่าวของเราก็อยากรู้ไง
ท่านออกมาแล้วเป็นยังไงล่ะเปิดเผยได้ไหม
ตำรวจบอกยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
ซึ่งวันนี้นะครับจะมีการสอบปากคำแพทย์เจ้าของไข้

คือรอผลตรวจชนะสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เอามาประกอบสำนวนคดีไงคุณ
เรื่องต้นจากประวัติการรักษาพบว่า
ผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวเหมือนกัน
แต่ก็ไม่อาจระบุได้ว่าโรคประจำตัวนั้น
จะเกี่ยวข้องกับสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตหรือไม่
ส่วนพยานวัตถุอื่นที่มีการตรวจค้นในรีสอร์ท

อย่างเช่นด้ามไม้กวาดของแข็งหรือว่าท่อนไม้อะไร
หรือว่าสิ่งของที่จะใช้เป็นอาวุธ
ในการทำร้ายร่างกายหรือว่าแทงเข้าไปอวัยวะเพศ
ของนางจิราวัลตามที่ญาติผู้เสียชีวิตสงสัย

แล้วก็ยืนยันว่าตำรวจจะทำตามพยาหลักฐาน
และต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

ว่าเขาไม่มีพวกอุปกรณ์อะไรแบบนี้ในห้องพักด้วย
ใช่นะครับทีนี้นางจิราวัลเสียชีวิตเมื่อคืนนี้นะ
ทางญาติญาติก็ช่วยกันจัดเตรียมพื้นที่
ในการตั้งบำเพ็ญกุศลศพผู้เสียชีวิตนะครับ
โดยมีนายกฐินอดีตสามีของผู้เสียชีวิต
ได้มาร่วมจัดเตรียมสถานที่ด้วยนะครับ

แม้ตัวของเขาเองกับผู้ตายได้เลิกรากันไปนานแล้ว
แต่เท่าที่ได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารของอดีตภรรยา

พอรู้ว่าภรรยาอดีตภรรยาเสียชีวิต
จากเหตุการณ์ที่ลูกสาวบอกเนี่ย

ถือว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงมากนะครับ
ต้องช่วยเหลือในการดำเนินคดี
กับกลุ่มคนร้ายจนถึงที่สุดด้วยนะครับ

ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แล้วก็ทำแบบนั้นจริง
เรียกว่าทำเกินกว่าเหตุ

ต้องแก้ไขด้วยวิธีการไก่เกลี่ยพูดคุยกันก็ได้

แม้ว่าอีกฝ่ายอาจจะเคยเตือนเคยขู่มาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
แต่ก็น่าจะพูดคุยกันดี
หากนางแข้งภรรยาหลวงของนายภัยบูลเกิดสำนึกผิด
จะให้เดินทางมากราบขอขมาศพ

แต่ว่าญาติญาติก็คงจะเฉยนะนะครับ
ลูกสาวของผู้ตายยังบอกอีกนะครับว่าตอนนี้รู้สึกหวาดกลัวมาก
เพราะว่ามีผู้ไม่หวังดีขับรถเก๋งตามมาประกบรถของเธอ
แล้วคนในรถก็หันมามองหน้าเธอเหมือนประสงค์ร้าย

ทำให้ลูกสาวผู้ตายรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย
ก็อยากให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของเธอ

ดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่ทำร้ายแม่ของเธอด้วย

คือทางตำรวจก็เรียกเกือบทุกฝ่ายสอบปากคำ
รวมถึงในส่วนของนางแข้งแล้วก็ลูกสาวด้วย
ซึ่งนางแข้งกับลูกสาวเข้าพบพนักงานสอบสวน
ปฏิเสธทั้งหมดว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายนางจีราวัล
เหมือนที่ปฏิเสธตั้งแต่ครั้งแรก

ใช่เพราะว่านางแข้งก็บอกไงว่ามีหลักฐานกล้องวงจรปิดหน้ารีสอร์ท
ตำรวจปล่อยตัวไปก่อนเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะว่านางแข้งไม่ได้มีพฤติการในการหลบหนีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้ว
เรียกมาสอบเมื่อไหร่ก็มานะครับก็ต้องปล่อยตัวไปก่อน